คุณผู้ชมคะกรณีของเสียโป้โป้อานนท์ค่ะ
เข้าไปบุกตรวจค้นแล้วก็มีการจับกลุ่มเสียโป้ค่ะ
ที่พักเลยนะคะเมื่อวานผบตรก็มีการแถลง
ทีนี้มาดูความคืบหน้าหน่อยค่ะเพราะว่าเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
ทางกองปราบเนี่ยนำตัวเสียโป้รวมถึงผู้ที่เกี่ยวข้องในคดีเว็บพนันออนไลน์เนี่ย
รวมทั้งหมดสิบสามคนเนี่ยไปขออำนาจศาลฝากขังเรียบร้อยแล้วนะคะ
ซึ่งพนักงานสอบสวนกองบังคับการปราบปรามก็คุมตัวนายเสียโป้โป้อานนท์
ผู้ต้องหาตามไหมจับความผิดก็คือฐานโฆษณาชักชวนให้ผู้อื่นเล่นการพนัน
สมคบให้มีการเล่นการพนันแล้วก็ความผิดฐานฟอกเงิน
รวมถึงพวกที่ถูกจับกลุ่มได้รวมทั้งหมดเนี่ยสิบสามคน
ไปขอสารอาญาพิจารณารับฝากขังชั่วคราวเป็นผลัดแรก
แล้วก็มีการยื่นคัดค้านการประกันตัวนะคะเพราะว่าทางพนักงานสอบสวนเองเนี่ย
ยังจำเป็นต้องรวบรวมพยานหลักฐานถ้าเกิดว่าผู้ต้องหาได้รับการประกันตัวไปเนี่ย
กังวลว่าจะไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานอื่น อะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศที่เกิดขึ้นเมื่อเช้านี้
ตอนที่คุมตัวเสียโป้ไปขึ้นรถควบคุมตัวผู้ต้องหาเนี่ยนะเสียโป้ก็บอก
เขาพูดแบบนี้เขาบอกว่าผมเนี่ยโดนกลั่นแกล้งแล้วก็เป็นการเอาคดีเก่ามาฟ้องใหม่
มีคนถามว่าจะอยู่หรือตายซึ่งเสียโป้เนี่ยต้องการเปิดเผยสำนวนคดี
แล้วก็เชื่อมั่นว่าศาลจะให้ความเมตตาส่วนที่เมื่อวานนี้ค่ะ
มันมีประเด็นไงคุณหลังจากที่เขาจับกลุ่มผบตรแถลง ช่วงกลางวันแล้วเนี่ย
ช่วงบ่ายเนี่ยนายสันทนประยูณรัฐก็พูดถึงผู้มีอิทธิพลภาคตะวันออก
แล้วก็บอกว่าจริงเสียโป้โป้มันคนธรรมดาโทรบอกกริ้งเดียว
ก็มามอบตัวแล้วไม่เห็นต้องทำแบบนี้เลย
โป้บอกนะบอกว่าเคยส่งข้อความไปหาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
แต่ว่าเบอร์ที่ติดต่อไปนั้นนั่นน่ะไม่ใช่เบอร์จริง
แล้วเดี๋ยวมันมีมันมีช่วงจังหวะเดี๋ยวจะให้ดูคลิปช่วงที่เสียโป้
เขาโวยวายโวยวายหน่อยนะคะเดี๋ยวให้ฟังกันนิดนึงละกันค่ะ
คดีนี้มีเงื่อนงำนะครับ ผมโดนเอาคดีเก่ามาฟ้องใหม่ แล้วก็จะ ถามผมถามผมว่าจะอยู่หรือเปล่าผมอยากให้สำนวนเปิดเผยออกมามากเลย นะครับ ผมเชื่อมั่นว่าศาลจะให้ความเมตตากับผม ครับนะครับขอทางนะครับขอทางนะครับครับขอทางหน่อยครับผม ผมเคย
นี่แหละคุณผู้ชมเพราะว่าเมื่อคืนนี้เสียโป้ก็ถูกคุมขัง
อยู่ในห้องขังของกองปราบพอตอนเช้าก็เอาไปฝากขังที่สารอาญา
แล้วก็มันมีรายงานหลังจากที่ผบตรแถลงข่าวเมื่อวานนี้
คือยังมีผู้ต้องหาที่หลบหนีอีกหนึ่งรายก็คือนางสาวบานเย็น
ชานราซึ่งเป็นแม่ของเสียโป้แล้วก็มีรายงานข่าวมาด้วย
ว่าได้ขอติดต่อขอมอบตัววันนี้ที่กองปราบ
ทีนี้เดี๋ยวเราต้องรอดูวันนี้ว่าแม่ของเสียโป้จะเข้ามามอบตัวกี่โมง
ซึ่งเรื่องนี้ทางด้านพลตำรวจตรีสุวัสดิ์แสงนุ่มผู้บังคับการกองปราบ
ก็ระบุบอกว่าเมื่อวานเขาแยกสอบผู้ต้องหาออกจากกัน
และผลการสอบสวนเสียโป้ก็ให้ความร่วมมือดี
แต่ก็ไม่ได้เปิดเผยนะว่าเสียโป้ให้การว่าอย่างไรบ้าง
รับสารภาพหรือว่าภาคเศษเพราะเรื่องนี้ทางผู้การกองปราบ
มองว่ามันจะไปกระทบกับสำนวนคดี
มันจะไปกระทบกับการขยายผลเรื่องของการสอบสวน
ทีนี้มีการยืนยันนะว่าการจับกลุ่มตัวผู้ต้องหาทั้งหมดเนี่ย

มีการรวบรวมพยานหลักฐานอยู่สี่เดือนนะคะ
ไม่ได้เป็นการกลั่นแกล้งใครให้รับโทษ
แล้วที่นายสันทนะอดีตตำรวจสันติบาล

แล้วก็เปิดเผยข้อมูลเกี่ยวกับผู้มีอิทธิพล
เพราะว่าเมื่อวานนี้ทางคุณสันทนาเขาก็มีการโชว์รูปในมือถือให้ดู

ว่าเป็นผู้มีอิทธิพลภาคตะวันออก
มีส่วนเกี่ยวข้องกับธุรกิจพนัน
แล้วก็เชื่อมโยงกับคดีการจับเสียโป้
ทีนี้เนี่ยทางผู้การกองปราบเขาบอกว่า
ยังไม่เห็นข้อมูลที่นายสันทนาอ้าง
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นการให้ข้อมูลกับทางพนักงานสอบสวน
ตำรวจก็จะต้องตรวจสอบรายละเอียดอยู่แล้ว
เพราะเมื่อวานเหมือนกับทางนายสันทนาก็มีการออกมาแฉ
แล้วก็พูดชื่ออีกสองคนด้วยเหมือนกันเนี่ยนะคะ